ต่อกันเลยดีกว่านะคะกับช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าแม่ลูกผูกจิตนะคะ
แม่แพทย์นะคะกับลูกชายน้องเลสซิ่งล่าสุดมีการแย่งซีนเกิดขึ้นแล้ว
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง จอ แจ๊ ริมจอ จอแจ ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ สนับสนุนโดยยูเรียรีแพร์พลัสมีโกสแตนดาร์ด
ช่วยให้ความชุ่มชื้นยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงจากยูซริน
งานคู่แม่ลูกต้องยกให้แม่แพทและน้องเรซซิ่ง มีความผูกจิตรักกันบ้างตีกันบ้างตามประสา คนมันมันซะค่ะไม่
มันได้ไงอะคะ อัดคลิปเล่นๆแต่เต้นจริง แย่งซีนกันแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ปาดได้ปาด
จ้า อีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้มาจากจรคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร สำเนาถูกต้องก๊อปปี้ต้นฉบับมาเลย
ตุ๊บอยู่ใต้ต้นเต้นแบบไม่สนแม่ใครลูกใครกันไปเลย
เล่นเอาแม่แพทย์ไปไม่เป็นได้แต่คิดลูกโดนตัวไหนมา
จำเนื้อบทได้แล้วจ้าเข้าจังหวะบทถึก
โอ้โหไม่ใช่แค่แม่แพทย์นะคะเราก็งง
เต้นตาเหลือกเลยลูกเอ้ยเล่นใหญ่จริงบ้านเนี้ย